เหตุสลดนะคะคุณครูท่านหนึ่งอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
อยู่ที่จังหวัดพัทธลุงนะคะขี่รถจักรยานยนต์
แต่ว่าในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์คุยโทรศัพท์ไปด้วย
และเป็นช่วงที่กำลังจะข้ามทางรถไฟ
จุดตรงนี้ไม่มีแผงกั้นคือไม่มีไม้กั้น
ทำให้คุยโทรศัพท์ไปด้วย รถไฟก็มาไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟเลย นี่ไง
และข้ามไปจ้าเอกันพอดีชนกันพอดี

สติมันอยู่กับการคุยโทรศัพท์ไง
นี่ไงเหตุผลที่เขาบอกว่าเวลาคุณทำอะไร
คุณอย่าไปโฟกัสกับโทรศัพท์มือถืออย่าไปโฟกัสกับหน้าจอนะ

ขับรถขี่รถก็ต้องโฟกัสที่จุดนั้นนะคะ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบ
เหตุรถไฟชนรถจักรยานยนต์
ที่เกิดเหตุเป็นถนนเป็นถนนสายในหมู่บ้านจากถ้ำมาลัยบ้านเพิง
ตัดข้ามทางรถไฟพอดีและตรงนี้มันไม่มีแผงกั้นค่ะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุพบร่างของนายวัญชัยศรีทอง
อายุห้าสิบเก้าปีเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดนาท่อมนะคะ
ถูกรถไฟขบวน สี่ห้าหนึ่ง ออกจากนครศรีธรรมราช
ปลายทางยาลาชนเสียชีวิต
คือรถไฟเนี่ยลากร่างผู้ตายจากที่เกิดเหตุไปประมาณเจ็ดเมตร
ร่างเละเลยนะคะคอขาด เท้าขาด
เนื้อกระจายบริเวณนั้นเต็มไปหมดเลยค่ะ
ทะเบียนพัทธลุงกระเด็นตกลงไปข้างทาง

สภาพล้อบังโครนด้านหน้าพังยับเลยค่ะ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากฝั่งถ้ำมาลัยข้ามไปบ้านพี
ในขณะที่ขี่รถแซงผู้ตายก่อนจะข้ามทางรถไฟ
เห็นผู้ตายขี่ช้าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้นะ
ก็เห็นผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ช้า
แล้วเห็นมือนึงเนี่ยหยิบโทรศัพท์คุยไปด้วยคือขี่เบิ้ลมือเดียวเนี่ยนะคะ
ตัวเองก็เลยเร่งผ่านข้ามทางรถไฟไปก่อน
คาดว่าผู้ตายไม่ได้สังเกตว่ารถไฟมันกำลังมาพอดี
เพราะว่าคุยโทรศัพท์ต่อเนื่องและไม่ได้ยินเสียงบูดรถไฟที่เขาเปิด
จึงถูกรถไฟชนเสียชีวิตค่ะ